คุณผู้ชมเรื่องของสัตว์เนี่ยต้องบอกว่ามันน่ารักจริงนะ
บ้านใครเลี้ยงน้องหมาบ้างโอ้โหดิฉันว่าเยอะ

คือจริง เอ๊ะไม่น่าชงเข้าตัวเอง
พูดทำไม พูดทำไม พูดเองทำไม
คือจริงต้องบอกอย่างนี้หลายบ้านเลี้ยงน้องหมา
แล้วก็จะรู้กันดีว่าน้องหมาเนี่ยเวลาเราทานอะไร

ใช่สะกิดบ้างเห่าเรียกบ้างอะไรก็แล้ว

เลี้ยงหมาอยู่ดีเดี๋ยวจะกลายเป็นเลี้ยงหมู

คือถามหน่อยมันทำอะไรครับ
มันลื่นบึ๊ดมันกำลังจะกระโดดขึ้นเก้าอี้

อ๋อเหรอแล้วตัวมันใหญ่หงายท้อง
ผมว่าสมัยก่อนมันคงทำได้ มันทำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้
ก็ดูตัวมันดิ ต้องออกกำลังกายเพิ่มขึ้น

ที่เห็นนี่หมา หมาไม่ใช่หมู
อาจจะขดขดเหมือนหมู ทำไมตัวมันเหมือนหมูงี้เล่า
อีกนิดเดียวเหมือนหมูแล้วลูก
คือหมาอ้วนมันก็ดูน่ารักดีแต่ว่าต้องดูดี
มันอาจจะส่งผลเสียต่อเรื่องของสุขภาพเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้
จริงก็ฝากบอกแบบเจ้าของเลยนะเป็นดิฉันเข้าใจคุณ
เวลาเราทานอะไรแล้วสุนัขอยากทานมันมันสงสารมันก็ให้
แต่ว่าของบางสิ่งบางอย่างมันก็ให้ไม่ได้ อย่าไปให้มันเลย
ให้มันดูแลสุขภาพนะแล้วมันจะได้อยู่ด้วยกันกับเราไปนานนะคะ
หรือว่าพามันไปเดินเล่นบ้างให้มันได้ออกกำลังกายก็ดีเหมือนกัน
เห็นหมาขาสั้นแล้วอดขำไม่ได้ทุกที ขำเรื่องหมา